มาดูต่อกันที่อีกหนึ่งคนบันเทิงติดโควิดแล้วก็หายแล้ว
สำหรับพี่โยยศวดีนั่นเองนะคะ
เข้ารับการรักษาจนหายดีเรียบร้อยแล้ว
เพื่อส่งต่อความช่วยเหลือให้กับผู้ป่วยคนอื่นด้วย
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะเริ่มออกกำลังกายเบาได้บ้างแล้ว
การหายใจก็เป็นปกติค่ะปอดปกติผลตรวจพี่โยนะคะ
หลังจากที่หายป่วยเกือบจะดีหมดแล้วล่ะค่ะ
พี่โยก็เลยตั้งใจว่าจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเลย
เพื่อที่จะได้ไปบริจักษ์พลาสมา
ล่าสุดค่ะสภากาชาติไทยติดต่อทางพี่โยมาแล้วนะคะ

เรียกได้ว่าถือว่าเป็นโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือผู้อื่นอยู่แค่เอื้อมแล้วล่ะค่ะ
อาการค่อนข้างโคม่าแล้วก็ยังไม่ได้เตียงอีกคือ มันทำให้เราสะท้อนมาจน

เราคือผู้ที่ถูกรักษาหาย ในขณะที่อีกหลายคนเนี่ย

คิดว่า นอกจากเราเป็นผู้ที่เคยป่วยโควิดแล้วเนี่ย
เราสามารถทำประโยชน์อะไรได้มากกว่านี้อีกก็เลยลอง search
กันเลยหากว่าร่างกายเนี่ยพร้อมเมื่อไหร่ก็จะไปบริจาคพลาสมาด้วยเช่นกันค่ะ
ก็เพื่อจะนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยคนอื่นนะคะ
เคสของคุณพ่อนี้นะคะก็คือคุณอาต้อยเศรษฐาค่ะ
มีทั้งโรคมะเร็งปอดโรคประจำตัวต่างนะคะ

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาการป่วยโควิดของอาต้อยเศรษฐาไม่น่าห่วงนะคะ
เพราะว่าได้รับพลาสมามาตั้งแต่ระยะแรกที่เข้ารับการรักษานั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ได้ยินมาว่าพลาสมาเนี่ยมีจำนวนน้อยมากนะคะ
ตอนนี้ทั้งเลือดแล้วก็พลาสมาเนี่ยขาดมากนะคะ
อยากให้หลาย ๆ คนที่เคยเป็นหรือว่าที่กำลังเป็นอยู่
เราก็รู้ว่าเราหายแน่นะคะ
วันหนึ่งเนี่ยอยากให้ไปบริจาคพลาสมาอีฟก็จะไป
เพราะอยากให้รู้ว่าพลาสมาเนี่ยช่วยผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้มากมากจริง

เพราะเราไม่รู้ว่าคนที่ป่วยอาจจะเป็น วันหนึ่งอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของเรา
อาจจะเป็นพ่อแม่เราอาจจะเป็นใครที่มีความจำเป็น
ที่จะต้องใช้พลาสมาเหล่านี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับสุขภาพร่างกาย